เปิดให้มัน ก็มา ลาดลาว บ่เห็นตา แล้ว ตอนย่างเข้าไป เดี๋ยวผม จะขยับไปเรื่อยๆที ละกล้องทีละ
ครับผม นะ ก็นกมา
กำลังเว้ากับหลวงพ่ออยู่บ่ได้ยินเสียง
ถึงมาขอเอาใบโฉนดไว้นะ
เอ้ย แน่นอนเลย มัน สิหลับมาง่ายดิ เจ้าหน้าที่ว่าดิ ใส่หัวคอนได้บ่เดือน ถ้าไม่เห็น จังหวะมันมี
อีกแล้วนั่นนะ เอา แน่นอนนะครับ เขาไม่

เห็นซะไหม